คุณผู้ชมคะข่าวนี้ค่ะต้องบอกว่ามันก็มีกลิ่นทำแม่งทำแม่งนะ
แล้วก็ไม่เกินความคาดหมายค่ะสำหรับนักแสดงหนุ่มคุณซีซีวัตรนะคะ
ที่ตอนนี้บอกแบบเต็มตัวเลยว่าเขานั้นเป็นนักแสดงอิสระแล้วนะคะ
เออนะคะก็ไม่ได้อยู่ภายใต้วิกหมอชิดแล้วอะเนาะ
ในที่สุดค่ะวันนี้ก็เฉลยแล้วค่ะว่าข่าวลือเป็นเรื่องจริงนะ
เพราะว่าเจ้าตัวค่ะไปโผล่ร่วมงานในฐานะพิธีกรที่จะลงจอต่างช่องเป็นครั้งแรกค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวเป็นนักแสดงอิสระอย่างเป็นทางการนะคะ
ส่วนเหตุผลในการตัดสินใจออกจากบ้านหลังเก่าเป็นเพราะอะไรนั้น ฟังเจ้าตัวเคลียร์ให้ฟังแบบชัดๆเลยค่ะ จริงๆการที่เราไม่ได้ต่อสัญญาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าผมไม่ happy กับช่องนะครับ จริงๆอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าอันดับแรกคือณวันนี้ผมอายุเยอะแล้ว เมื่อเราอายุ สามสิบหก แล้วอะเราจะอยู่ในเราจะ อยู่ในวงการบันเทิงไป
เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะทำในสิ่งที่เราอยากทำเท่านั้นเองผมอยากจะมีเวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้นผมเป็นคนเดียวในบ้านซะด้วยซ้ำที่แทบจะไม่ได้มี
เรื่องราวหรือบรรยากาศกับครอบครัวมาไม่รู้นานแค่ไหนแล้ว
มันจะเติมเต็มคำว่าบ้านจริงคือมันต้องอยู่กันสองคน
มันต้องอยู่คนที่เรารักกันไม่ใช่ว่าคนหนึ่งไปทำงานอีกคนนึงไปทำงาน
แล้วมาเจอกันตอนนอนอย่างเดียวไอ้ตรงนี้มันเหมือนโรงแรมมากกว่าบ้าน
เออก็มองให้เป็นเรื่องธรรมดาของคนบันเทิงนะคะ
ก็มีการเปลี่ยนค่าย้ายสังกัดไปก็เพื่อพิสูจน์ผลงานของตัวเองนะ

แต่คุณซีซีวัดเนี่ยก็อยู่กับค่ายเดิมก็สิบปีสิบกว่าปีมาแล้วนะคะ
ตัวเขาเองอยากจะมีเวลาสำหรับครอบครัวอยู่กับคุณเอมมี่บ้างคือตัว
คุณเอมมี่เองเนี่ยเขาก็ผันตัวเองมาเป็นนักแสดงอิสระก่อนนะคุณศรี

แต่เชื่อเหลือเกินนะคะว่าน่าจะยังมีผลงานในวงการบันเทิง
ให้เราได้ติดตามกันอยู่ตลอดตลอดนะคะวันนี้ขอบคุณทุกๆ